หนึ่งเหตุการณ์ครับวันนี้ที่นครปฐมครับ
มีคนเขาไปให้อาหารปลาไปทำบุญที่บริเวณท่าน้ำของวัดแห่งหนึ่ง
ค่ะ บางคนก็พายเรือออกหาปลาสิ่งที่เจอคือเจอศพลอยอืด

แล้วศพนี้เป็นร่างกายของผู้ชายมีรอยสักเต็มตัวเลย
ที่น่าแปลกก็คือสภาพศพเนี่ยเหมือนนอนหงายมา
หงายมาและมีบาดแผลคล้ายกับโดนปาดที่คอ

ด้วยของมีคมจากซ้ายไปขวา
ยาวประมาณสักครึ่งไม้บรรทัศน์ประมาณสิบห้าเซน
แล้วมีบาดแผลตามแขนตามขาอีกต่างหาก
ยังไม่ฟันทงว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ตำรวจก็เร่งสืบสวนขยายผลครับ
จนถึงตอนนี้มีความคืบหน้ามาแล้วด้วยฮะ
ตำรวจสพสามพรานที่นครปฐมรับแจ้งมีคนพบศพ
เป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
นอนตายลอยอืดมาครับสภาพศพคือนอนหงาย
เสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำร่างขึ้นมาที่บริเวณท่าน้ำวัดอ้อมใหญ่
สภาพศพมีแผลชะกันโดยเฉพาะบริเวณลำคอ
คล้ายกับมีรอยอาวุธของมีคมปาดลึกฮะ
แขนขาด้านซ้ายมีบาดแผลคล้ายกับถูกอาวุธมีคมปาดอีก สองถึงสาม แผล
หัวด้านหลังมีรอยถูกไถ

ไปครูสมัยก่อนอาจจะเอาปัตตาเลี่ยนเนี่ยมาไถผมให้มันแบบเห็นหนังหัวเลย
จะมีรอยถูกไถผมหายไปเป็นหย่อมๆและกกหูข้างซ้ายมีรอยช้ำครับ
ที่ศพนั้นพบรอยสักเต็มตัวก็คาดว่าตายมาแล้วประมาณสองวัน
จะมีรอยสักแบบที่เห็นนี้นะฮะทั้งที่อกด้านขวา
ทั้งที่บริเวณแผ่นหลัง จากการตรวจสอบครับ
ผู้ตายนั้นทราบชื่อคือนายชายาเทพอายุ สามสิบสี่ ปี
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่โรงพยาบาล
คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเก้า แยกหนึ่ง
ไปที่บ้านของผู้ตายบ้านนั้นถูกปิดเงียบนะครับไม่มีใครอยู่
สอบถามชาวบ้านแถวนั้นครับบอกว่าผู้ตายอยู่กับพี่ชายกันสองคน
ตั้งแต่เล็กแล้ว แม่เนี่ยไปอยู่ต่างประเทศติดต่อไม่ได้
ส่วนพ่อนั้นก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนไม่มีใครเคยเห็น
ผู้ตายจะประกอบอาชีพเหมือนกับส่งอะไหล่ที่อู่ซ่อมรถ
ย่านเพชรเกษมเจ็ดสิบเก้าแยกเก้านะครับ ปกติผู้ตายเป็นคนนิสัยดีนะ
เหล้าไม่ดื่มไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
ก็เลยไม่รู้สาเหตุการตายว่าเกิดจากอะไรอันนี้คือที่ชาวบ้านเขาเล่านะครับ
ปกติเขาเขาอยู่บ้านนี่ลักษณะนิสัยแกเป็นยังไงบ้าง?
ก็ไม่ยุ่งกับใครนะก็ไม่มีเคยนะ
กับป้านี่ก็เขาก็นับถือ

ใช่เขาไม่วุ่นกับใครวุ่นวายกับใครเลยอะ

หลังจากนั้นคุณบอมไปตามความคืบหน้าทางคดี

นะฮะเพราะว่าไปที่บ้านของผู้ตายแล้วไม่เจอใครเลยเจอแต่เพื่อนบ้าน
วันนี้ตำรวจเชิญตัวพี่ชายและเพื่อนผู้ตายมาให้ปากคำครับ
สอบปากคำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
สอบปากคำเสร็จแล้วทีมข่าวไปสอบถามข้อมูลกับพี่ชายผู้ตาย
ว่าน้องตายเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นเจอน้องล่าสุดเมื่อไหร่
พี่ติดใจสาเหตุการตายของน้องไหม
เขาตอบคำเดียวสั้นว่าตำรวจไม่ให้พูด
พี่ชายผู้ตายบอกแบบนี้กับคุณบอมนะฮะ

เจอน้องครั้งสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ติดต่อน้องไม่ได้
แล้วมารู้อีกทีก็คือน้องตายกลายเป็นศพและคาดว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
เพราะสภาพร่างกายเนี่ยคือเริ่มอืดแล้วด้วยนะครับ

ผลก่อนครับ คือที่เจอน้องล่าสุดที่วันไหน ไม่ไม่

ไม่ได้เจอเลย ล่าสุดที่พี่บอกว่าไปกินเหล้าด้วยกันนะคะพี่ ผม

ทางด้านของผู้กำกับสภสามพรานเนี่ยนะฮะ

ให้ตำรวจชุดสืบนั้นลงพื้นที่ตรวจสอบไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดฮะ
เช็คเส้นทางต่างๆตามที่พี่ชายของผู้ตายได้มีการให้การกับตำรวจเอาไว้
เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาพบกลายเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำท่าจีนหรือไม่
มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งลงแม่น้ำท่าจีนหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุของบาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้นที่พบตามลำคอตามแขนตามขานั้นคงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมรอผลชันสูตรนะฮะ
ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการถูกฆาตกรรมหรือตายแล้วแล้วระหว่างที่ศพลอยอืดอยู่นั้นโดนใบพัดเรือหรือไม่อย่างไร
ทีนี้ครับมินและคุณผู้ชมครับ มีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังจากรับแจ้งว่าเจอศพลอยอืดในแม่น้ำ
อาสาสมัครกู้ภัยปอเต็กตึงเขาบอกว่าหลังจากรับแจ้งเนี่ยก็มีการประสาน กับทางผู้พบศพแล้วก็รีบเดินทางไปทันที
จากประสบการณ์ครับจากการทำงานหน้าที่ตรงจุดนี้มาอย่างยาวนานหลายสิบปี
เขาบอกว่าสันนิษฐานว่า ผู้ตายน่าจะถูกทำร้าย
ก่อนที่จะพบกลายเป็นศพ ลอยมาที่บริเวณใกล้กับท่าน้ำของวัด
สิ่งที่บอกไว้และตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือ
สภาพของศพที่เจอตอนแรกที่บอกว่าเขาลอยอืดในสภาพคือนอนหงายมา
ซึ่งอันนี้ผิดปกติ ถ้าเป็นร่างของผู้ที่ตายตกลงไปในน้ำ
โดยทั่วไปส่วนใหญ่จะนอนคว่ำครับ เอออันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเขาบอกว่าเอออันนี้จากประสบการณ์
ถ้าตกน้ำตายเนี่ยส่วนใหญ่จะนอนคว่ำ แต่อันเนี้ยนอนหงายลอยมา
เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกทำร้ายแล้วมีร่องรอยบาดแผล
เป็นของมีคมปาดลึกอีกต่างหาก ก็คิดว่าคงจะต้องตรวจสอบให้กระจ่างชัด
ในเรื่องนี้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวรอผลการชนสูตร
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งทันทีที่มีความคืบหน้าทั้งผลชนสูตร
รวมไปถึงข้อมูลจากทางคดีจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ